เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียสองคนเดินเข้าไปเที่ยวในป่าก็ไปหลงป่าที่อุทยาน
สะนางมโนรานะฮะที่พังงาแต่โชคดีครับในป่ามีสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยใช้
วอสแอปเนี่ยส่งพิกัดแล้วคุยกับเจ้าหน้าที่สุดท้ายช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับอา
ทางด้านของนายชิลาโบคอฟแดเนียลอายุ ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็นางสาวโคโรสนีโควา
เคเซเนียอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นสองนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียครับ
พากันโอ้โหขอบคุณแบบขอบคุณเจ้าหน้าที่เลย
ที่ช่วยเขาทั้งคู่ออกมาจากพื้นที่ป่าวรรณอุทยานสะนางมโนรา
ของอำเภอเมืองพังงานได้อย่างปลอดภัยเมื่อค่ำเมื่อวานครับ
ทั้งคู่เขาบอกว่าเขาเช่ารถจักรยานยนต์
เดินทางจากภูเก็ตขี่กันมามาท่องเที่ยวพักผ่อนที่พังงาสองวัน
และเย็นของเมื่อวานก็แวะเที่ยวน้ำตก
และไปชมทิวทัศน์บนด้านบนของน้ำตก
ในพื้นที่วรรณอุทยานสะนางมโนรานะครับ
ระหว่างเดินเท้ากลับลงมาในช่วงพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า
แน่นอนคุณผู้ชมด้วยความที่ไม่คุ้นชินเนอะ
หลงทางครับมันมืดจำทางกลับไม่ได้
แต่ว่าโชคดีที่โทรศัพท์มีสัญญาณอยู่
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจท่องเที่ยวพูดคุยกันจนยอดเงินในโทรศัพท์หมด
จากนั้นเจ้าที่ก็เลยเติมออนไลน์ให้ไปสามร้อยบาท
แล้วก็แนะนำให้พูดคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชันที่เรียกว่าวอสแอป
เพื่อสื่อสารกันแล้วบอกตำแหน่งบอกพิกัด
จนสามารถสื่อสารแล้วให้เขาออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัย

ด้านตำรวจภูทรทุ่งคาโงกนะฮะอำเภอเมืองก็บอกว่า
เมื่อทราบเหตุการณ์ ก็เลยเร่งประสานงาน
ระดมกำลังออกติดตามหา
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปสักประมาณสองกิโลเมตร
ก็ไปเจอตัวทั้งสองคนอยู่

บอกว่ามีตำรวจท่องเที่ยวช่วยคุยกันสื่อสารกัน
จนสามารถเดินมาถูกทิศถูกทาง

จากนั้นก็ช่วยกันนำทั้งสองคนออกมาจากป่าอย่างปลอดภัย
รวมระยะเวลาที่หลงป่าก็สี่ชั่วโมง
เธอก็ชี้โอ้โหขาเต็มไปด้วยยุง

แต่เธอก็ขอบคุณที่สามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ